ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะหนุ่มเบนเจเพศน้อยใจภรรยาอายุสี่สิบสามปีค่ะ
ก็เลยเอาปืนจุดสามแปดที่ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตยิงขมับตัวเองคุณผู้ชม
แต่ยังเคราะห์ดีที่ไม่เสียชีวิตนะคะ
รถกู้ชีพโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีได้มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลนายมีนาเกตทองมาอายุ ยี่สิบห้า ปี
หลังจากที่ใช้อาวุธปืนยิงขมับด้านขวากระสุนเนี่ยฉลับขึ้นด้านบน
ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งก็บาดเจ็บสาหัสอยู่พอสมควร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในห้องนอนห้องเช่าในซอยชื่นจิตสองชุมชนบ้านดานตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ตำรวจตรวจสอบภายในห้องนอนพบหยดเลือดบนหมอนและพื้นห้อง
และตรวจสอบพื้นที่รอบก็พบอาวุธปืนเป็นไทยประดิษฐ์ลำกล้องขนาดจุดสามแปดแบบลูกโม่หกนัด
ภายในรังเพลิงพบกระสุนปืนจำนวนหกนัดยิงไปแล้วหนึ่งนัด
ตำรวจก็ตรวจสอบและเก็บไว้เป็นหลักฐาน
และจากการได้สอบสวนนางหนูรักทาสีดำซึ่งเป็นภรรยาผู้บาดเจ็บ
เขาก็ให้การนะคะว่าหลังจากที่ตัวเธอเองแยกทางกับสามีเก่ามานานห้าปี
อยู่กินกันมาฉันสามีภรรยานานหกเดือนทุกวันตอนเช้ามืดเนี่ยค่ะ
สามีก็คือผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะออกไปช่วยขายอาหารทุกวัน
ก่อนที่จะเข้ามานอนพักในห้องเช่าช่วงเที่ยงปกติแล้วผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูด
แล้วก็ขี้น้อยใจด้วยหลังจากที่ตัวเธอนั้นขายอาหารจนหมดนะคะ
เมื่อสองสามเดือนก่อนยิงศีรษะตัวเองเธอตกใจมากที่เห็นเหตุการณ์
แต่ก็ยังถือว่ารอดเพราะว่าไม่เสียชีวิต
เพราะมือด้านขวาที่ที่ถนัดเนี่ยเคยผ่าตัดแบบผ่าตัดต่อเส้นเอ็นนะคะ
ทำให้จับไม่แน่นมันก็เลยฉลับไปรอดตายปฏิหาร
บอกด้วยนะคะว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเธอและสามีมีปากเสียงกันเรื่องที่สามีอยากจะขอไปทำงานเสริมค่ะ
อยากจะหารายได้เสริมแต่ตัวเธอไม่อนุญาตให้ไป
เพราะว่าช่วงนี้เริ่มขายของขายกับข้าวขายอาหารได้ดี
คงจะเครียดแล้วก็เลยมีปากเสียงกันมา
บอกว่าในช่วงที่อยู่กินกันมาเนี่ยไม่เคยทะเลาะกันเลย
แล้วก็ไม่เคยคิดด้วยว่าจะมาคิดสั้นยิงตัวเองแบบนี้
ทางตำรวจสภเมืองอุดรธานีก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ทราบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยทำร้ายตัวเองเนื่องจากปัญหาครอบครัว
และมีความเครียดเรื่องหนี้สิน
ส่วนเรื่องอาวุธปืนจะตรวจสอบเหมือนกันว่า
ได้มายังไงถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
แล้วเรื่องต่างก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ